คุณผู้ชมพาไปดูปฏิเหตุกันหน่อยเตือนภัยกันนะคะ

เราต้องดูนะว่าอันไหนทางเอกอันไหนทางโท

ไปดูซ้ายต้องหันกลับมาดูขวาอีกทีนึงนะ
คือมันต้องดูเยอะเลยเพราะว่าล่าสุดมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นที่ชนบุรี
คนขับฟอร์ดสีขาวก็ขับมาทางตรงขับมาดีค่ะ
แล้วปรากฏว่าเห็นแล้วล่ะว่ามีรถสีแดงแฉลบออกมา
บีบแตร่เตือนแล้วแต่ไม่ยอมหยุด
ชนจนยางล้อหน้าเขาแตกเลยอะค่ะ
แล้วคุณผู้ชมดูสิ่งที่เกิดขึ้นต่อไปนะ

คือคู่กรณีค่ะเปิดประตูลงมา
เราก็นึกว่าจะลงมาเจรจาใช่ไหม

คือทิ้งรถตัวเองไว้แล้ววิ่งหนีไปเลย

ว่าแบบความเสียหายเป็นยังไงเพราะว่าล้อหน้าฝั่งซ้ายอะ
แตกเลยแล้วเนี่ยเห็นไหมคุณเขามีลูก เล็ก แล้ว อุ้มเด็ก มาด้วย
ใช่เขาขับรถมามีลูกเล็กด้วย

ค่ะแต่ว่ารถคันสีแดงเนี่ยไม่หยุดไม่รู้ว่าไม่เห็นหรือว่าอะไรนะคะ
รถคันฟอร์ดสีขาวที่โดนชนคือขอไข่คอควายห้าหกห้าหกชลบุรีนะ
ส่วนรถยนต์สีแดงที่ออกจากซอยเนี่ยคือ หก สศศูนย์สี่หนึ่งเก้า กรุงเทพค่ะ
นายสกลคนขับรถฟอร์ดเนี่ยเขาเล่าบอกว่า
รถคู่กรณีขับออกมาจากซอยเร็วมาก
เขาบีบแตรให้สัญญาณเตือนแล้วก็พยายามเหยียบเบรกแล้ว
แต่มันไม่ทันจริงก็เลยโดนชนเข้าอย่างจัง

คู่กรณีเป็นผู้ชายอายุประมาณสักสี่สิบถึงห้าสิบปี

พยายามที่จะเปิดประตูฝั่งคนขับออกมาแต่ว่าเปิดไม่ได้
เพราะว่าคือจังหวะชนเนี่ยมันชนฝั่งคนขับติดอยู่กับฝั่งรถคู่กรณีไง
ก็เลยเปิดประตูอีกฝั่งหนึ่ง
วิ่งหนีไปเลยอะ คือทิ้งรถเอาไว้เลยไม่สนใจรถแล้วอะค่ะเนี่ย ค่ะ
ทิ้งรถคาไว้แบบนี้เลยนะคะก็ต้องเดือดร้อนทั้งชาวบ้านเดือดร้อนทั้งตำรวจอะนะ
รถออกไปเพื่อที่จะให้รถมันขยับได้คุณดู
ฟอร์ดนี่ก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นรถไม่ค่อยแข็งแรงนะ
เอาซะกันชนด้านข้างหลุดยางแตกกันไปเลยทีเดียว
เดี๋ยวไม่เป็นไรทิ้งรถของกลางไว้ให้ขนาดนี้
เดี๋ยวตรวจสอบทะเบียนเอาดูว่าใครเป็นเจ้าของ